ดูบรรยากาศวันเปิดเทอมก่อนค่ะนะฮะหลังจากที่ปิดไปนานนะครับ
ในช่วงโควิดสิบเก้า ทั้งประถมแล้วก็มัธยมนะครับ ใช่ค่ะ
เด็กที่เพิ่งเข้าโรงเรียนก็ร้องไห้กระจองงองแงกันเป็นธรรมดา
เพราะว่าบางที่เนี่ยเขายังคอยผู้ปกครองเข้าไปดูแลถึงข้างในได้บ้าง

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเริ่มต้นที่กำแพงเพชรกันก่อนเลยนะครับ
นี่ครับ โดยเฉพาะชั้นอนุบาลนี่ก็เป็นธรรมดาฮะเปิดเทอมวันแรกเพิ่งเข้าเรียน
เจอสถานที่เจอผู้คนไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
หนูก็ร้องไห้เป็นธรรมดานะครับ
นี่เป็นโรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจรที่กำแพงเพชรนะครับ
วันนี้เนี่ยเพราะเอิญผู้ปกครองก็เข้ามาส่งข้างในมากกว่านี้ไม่ได้ด้วย
ต้องอยู่แต่ด้านนอกนะฮะตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่าค่ะในกรุงเทพ
คือทางโรงเรียนตรวจโรคมือเท้าปากในเด็กเพิ่มเติมด้วยค่ะ
แต่เพื่อที่เด็กจะได้มีความสุขไม่ร้องไห้กระจองงอแง
คุณครูเลยบอกว่าเอาแบบนี้ใส่ชุดเป็นแบบซุปเปอร์ฮีโร่
เป็นแบบมัสคอตนะคะมารอรับน้องนักเรียนแบบนี้ค่ะ
นี่เด็กจะได้ไม่ร้องไห้ นี่นะคะแต่เด็กก็ยังร้องอยู่ดี ครับ

ตกใจตกใจค่ะเด็กก็ร้องไห้เยอะค่ะ
ก็บางคนเขาตกใจเขากลัวเด็กบางคนกลัวมาสคอต
กลัวแบบอย่างนี้นะกลัวคนแต่งตัวแปลกอะ
บอกเอ๊ะทำไมกัปตันอเมริกาไม่เห็นที่หนูเคยดูเลย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับไปที่เชียงใหม่หน่อยนะครับ
ที่เชียงใหม่โรงเรียนบ้านป่าเหมือดนะครับ
เป็นโรงเรียนในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คุณครูที่นี่ก็ผุดไอเดียเอาหมวกจอหงวนนะฮะ
มาใช้เพื่อสร้างระยะห่างทางสังคม
นักเรียนทุกคนต้องสวมกันนี่ครับ
ก็เป็นเหมือนกับขุนนางในจีนนะฮะ
เรื่องการสอบจองหวนแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือคุณครูเนี่ยทำในช่วงปิดเทอมนะฮะ
เอาวัสดุที่หาง่ายราคาถูก
เพื่อสร้างความปลอดภัยในการเว้นระยะห่าง
ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะก็ทำให้เด็กก็เพลิดเพลินไปด้วย
แล้วก็จะได้เว้นระยะห่างกันไปในตัวด้วย
หมวกใบนี้ใช่ค่ะเพราะมันยื่นยาวออกมาใกล้ใกล้ไม่ได้แล้ว
นี่เห็นไหม ครับ ค่ะ โอ้โห

ในเพจอุบลวันนี้ค่ะเผยแพร่ภาพ
รถติดค่ะหน้าวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะคะ
ก็บอกเอาไว้ว่าฝากเรื่องการตรวจไข้นักเรียนหน้าเทคนิคด้วย
รถติดหนักมากจำเป็นแค่ไหนที่ต้องตรวจอุณหภูมินักเรียน
ถึงที่โรงจอดรถทุกวันทำไมไม่ไปตรวจหน้าเสาธงหรือที่อาคารเรียน
เหมือนกับให้เด็กเข้าไปก่อนแล้วค่อยตรวจดีไหม ครับ
พอตรวจอยู่ด้านหน้าแล้วรถมันติดคนที่เขาถ่ายภาพแล้วก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
คนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
มาตรการในการตรวจวัด เรื่องของอุณหภูมินะคะ
คือยังเข้าไม่ได้ค่ะรอคันหน้าตรวจวัดอุณหภูมิอยู่ใช่
ทุกผู้ชมครับไปดูอีกสักที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะวันสองวันที่ผ่านมา
ฝนตกน้ำท่วมนะครับที่ตำบลเนินพระ
แล้วก็ตะบนทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
วันนี้เด็กเด็กเปิดเทอมวันแรกก็ลำบากหน่อยน้ำยังท่วมขังอยู่นะครับ
น้องก็ต้องมาเรียนแล้วครับก็ลุยน้ำกันมาเปิดเทอมวันแรกนะฮะ
แต่คุณครูก็อนุญาตว่าเออถ้าน้องผู้หญิงไม่สะดวกกระโปรง
ก็ใส่กางเกงขาสั้นมา น้องผู้ชายก็กางเกงนักเรียนได้อยู่แล้วนะครับ
บางจุดก็ต้องนั่งเรือท้องแบนออกมานะครับแล้วก็เดินเข้าไปนะฮะ
เข้าไปในพื้นที่โรงเรียนถ้ารถคุณพ่อคุณแม่คันไหนสูงหน่อยก็เข้าไปได้
ค่ะเป็นกำลังใจน้องหนูไปโรงเรียนวันแรกนะคะ
เป็นกำลังใจผู้ปกครองด้วยบางทีพ่อแม่ร้องไห้หนักกว่าลูก

ลูกร้องไห้แล้วแอบร้องตามนะคะ